ในช่วงเช้าวันนี้หลายพื้นที่บริเวณตอนกลางประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
คงจะได้สัมผัสกับกระแสลมที่ค่อนข้างแรงละทีเดียว
กระแสลมดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ในการหอบเอาความร้อนที่ปกคลุมในบริเวณดังกล่าวออกไป
จึงทำให้ช่วงเช้าวันนี้ได้สัมผัสอากาศเย็นสบายหลายจุด
ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนือครับมีฝนตกต่อเนื่อง
ทำให้บางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะตามยอดดอยนั้นอุณหภูมิลดต่ำลง
ต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียตก็ถือว่าอากาศเย็นละทีเดียว
แต่ว่าหลังจากนี้ครับถือว่าน่าจับตามองเลยทีเดียวโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เพราะว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญที่มีการก่อตัวอยู่แถวบริเวณทะเลจีนใต้ตรงนี้
เป็นการก่อตัวของกลุ่มฝนที่มีแนวโน้มจะกลายเป็นพายุลูกต่อไป
ซึ่งก็จะค่อยเคลื่อนตัวมาแถวบริเวณอ่าวตังเกีย
แล้วก็แน่นอนครับก็จะส่งผลต่อเมืองไทยของเรา
แม้ว่าพอเข้าเมืองของเราก็จะสลายตัวไปหมดแล้วนะครับ
แต่ก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนืออีสานนั้น
มีผลกระทบแน่นอนเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะตามมา

สังเกตว่ามีการหมุนวนเข้าสู่ศูนย์กลาง

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะพัฒนาความระลมต่อเนื่อง
กระแสลมในบริเวณตอนกลางค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
ทำให้เช้าวันนี้อากาศนั้นเย็นสบายนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่อง สองถึงสาม วันเลยทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิหน่อยนะครับ
นี่คือวันนี้จะสังเกตว่าพื้นที่สีส้มๆคืออากาศที่ยังคงร้อนในช่วงบ่ายนะครับ
กลุ่มหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนกลางภาคอีสานภาคเหนือตอนล่าง

สังเกตสิ่งที่จะเกิดขึ้นดีนะครับ

ทำให้หลายพื้นที่โดยเฉพาะอีสานตอนบนภาคเหนืออากาศเย็นลงนะครับ
นี่คือในช่วงวันพรุ่งนี้ก็จะสังเกตว่าหางของกลุ่มฝนที่เกิดจากการก่อตัวของพายุฝนตรงนี้เนี่ยนะครับ
ก็จะค่อยพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการในการดึงฝนพาดผ่านในบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับ
เน้นภาคเหนืออีสานหลังจากที่พายุฝนลูกนี้ขึ้นฝั่งแล้ว
พื้นที่ตอนกลางก็จะมีฝนตกตามมา
นี่คือการคาดการณ์นะครับใครอยู่บริเวณดังกล่าวติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ